เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
มันสูงมากไวมาก
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน โอ้โห

ตอนนี้ไม่ต้องมาอยู่ที่บ้านครูแนนแล้วนะคะ
ซึ่งครูแนนเนี่ยเป็นกลุ่มศิลปินกลุ่มหนึ่งที่ทำหัวผีตาโขนมาร่วมงาน
ตาโขนเป็นการละเล่นแบบโบราณมากอย่างที่บอกไป
หัวผีตาโขนจะต้องมีการวิวัฒนาการสร้างสรรค์ขึ้นมาแต่ละยุคสมัยด้วยใช่ไหมคะ

แรกเนี่ยมันเป็นแบบไหนมีรูปแบบยังไงบ้างคะ
ยุคแรกๆการทำก็จะง่ายนะครับแล้วก็จากวัสดุที่หาได้ง่ายตามท้องถิ่นนะครับ
อย่างหน้ากากนะครับก็จะเป็นประมาณแบบนี้ครับ
หวดนึ่งข้าวก็ก็เป็นหวดที่ใช้แล้ว ค่ะ นะครับ แล้วก็หน้ากากผีตาโขนก็หาได้ตามท้องถิ่น
แล้วด้านหน้านี้คือทำจากอะไรคะ

ก็คือเป็นวัสดุที่หาได้แถวบ้านนี่แหละพูดง่าย

แล้วสีสันก็จะเป็นแบบดั้งเดิม
สีสันก็เป็นสีที่หาได้อ่า

สีดำนี่แต่ก่อนเป็นถ่านครับ

แล้วก็สีแดงก็จะเป็นปูนแดง

ก็เรามีสีอะไรก็เอามาวาดได้นะครับ

สมัยก่อนเนี่ยของเราจะเอาเศษผ้า
เศษมุ้งเก่าเศษผ้าปูที่นอน
ผืนใหญ่มามาคลุม

แปลว่าในสมัยก่อนเนี่ยก็ไม่ต้องทำเป็นกลุ่ม
ใครอยากจะออกมาเล่นก็ทำออกมาตามแต่ละบ้านเรือนของตัวเองได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับในสมัยก่อนเขาจะเล่นคนเดียวครับ
แล้วก็เดินออกมาบ้านของตัวเองเลย

แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงมาในช่วงไหนบ้างคะ
ในช่วงสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ
ก็เริ่มมีศิลปินคนด่านซ้ายเอามาวาด
มาดัดแปลง ครับดัดแปลง

การแกะสลักฉลุลาย
แล้วก็ลงรักปิดทองอะไร
ก็แล้วแต่กลุ่มใครจะพรีเซนต์ครับ
ก็คือมีศิลปินที่ได้ไอเดียใหม่มาสร้างสรรค์
เป็นหน้ากากผีตาโขนที่มันมีความสวยงามมากยิ่งขึ้น

อย่างนี้อันนี้เรียกว่าเป็นหน้ากากลายใหม่ได้เลยใช่ไหม

ก็จะเห็นว่ามันมีลายเหมือนลายกระหนก
ลายไทยแล้วก็ตรงจมูกนี่คือแกะสลักเหรอคะ

แต่ว่าวัสดุยังเป็นวัสดุดั้งเดิมอยู่ใช่ไหมคะ ใช่ครับ
อย่างของกลุ่มครูแนนเองอย่างนี้ค่ะ
เราเน้นไปที่การทำออกมาในรูปแบบไหน
แต่ก่อนก็เล่นเล่นไลน์อย่างนี้แหละครับ

ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเห็นว่าผีตะโขนรุ่นเก่าเป็นยังไง
เราก็พยายามทำให้ให้เหมือนเดิม
ให้ได้เพื่อจะพรีเซนต์ให้นักท่องเที่ยว
ที่มาเที่ยวว่าอ๋อเนี่ยผีตะโขนโบราณเป็นอย่างนี้นะ
นี่เป็นสมัยใหม่นะแบบนี้
ครูเองก็พยายามที่จะอนุรักษ์
ใช่ในส่วนที่เป็นผีตาขนแบบโบราณ
เอาไว้ด้วยให้ทั้งนักท่องเที่ยวทั้งเยาวชน
ได้เห็นถึงความแตกต่าง

ครูคิดว่าครูจะสารต่อในการทำผีตาโขนแบบนี้
ออกมาในรูปแบบไหนยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็พยายามทำผีตะโขนที่มันหลากหลาย
เพราะว่าจะนักท่องเที่ยวมาจะได้เห็นผีตะโขนที่แบบ
หลากหลายรูปแบบใช่จะไม่เหมือนเดิมอะครับ
ปีนี้ก็ออกมาเป็นสีสัน สวยงามมากนะคะ สีสันหน่อย
ก็แตกต่างกันออกไปแหละตามแนวความคิดตามไอเดีย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเชื่อว่าการทำผีตาโขนเนี่ย
ก็จะยังคงอยู่แล้วก็ยิ่งใหญ่ขึ้นไปทุกปี
อย่างที่ครูบอกนะคะวันนี้ขอบคุณครูมากนะคะขอบคุณค่ะ

หนูอยากให้ผีเป็นตัวเมียมีขนตา
ได้ครับ ลายเส้น ดีนะครับเนี่ยก็ได้ ค่ะ นี่

ศกาลผีตาโขน นอกจากจะสร้างชื่อเสียงให้กับอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยแล้วนะคะ
ยังกลายเป็นสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มาเยือนอำเภอเล็กๆแห่งนี้อีกด้วย
สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ มาที่นี่บ่อยไหมงานนี้

พิธีที่ประทับใจก็คงเป็นเรื่องของขบวนแห่เหมือนเดิมแหละครับ

มาจากที่ไหนกันคะ

เคยมางานที่นี่มาก่อนไหม

สามารถสร้างรายได้มากมายให้กับชาวบ้าน
อะไรบ้างในร้านคะเยอะมาก ค่ะ เอ่อส่วนใหญ่เป็นพวง กุญแจนะครับ
แล้วก็เราก็จะจำลองหัวผีตะโขนรุ่นเล็ก
นะครับอันนี้ ครับเล็กสุด อันนี้คือเล็กสุด เท่าไหร่คะ
เล็กสุด นี่หนึ่งร้อยครับ หนึ่งร้อยบาท
อันนี้คืออันใหญ่ อ่านี่เริ่มเริ่มเป็นอันจริงแล้วครับ
ที่แบบว่าใช้ได้จริง ใช่ครับ อันนี้คือใช้งานได้จริงเลย
อันนี้คือขายไงคะ อันเนี้ย ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาท
จากภาพความยิ่งใหญ่ของงานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขน
ทราบหรือไม่คะว่าหลังจบงานที่วัดโพนชัยแล้ว
วัดอื่นในอำเภอด่านซ้ายก็จะทยอยจัดงานบุญและการละเล่นผีตาโขนด้วยเช่นเดียวกัน
อย่างที่บอกค่ะว่าเทศกาลนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องของการละเล่นผีตาโขน
แต่หัวใจหลักคือการจัดงานบุญใหญ่หรือบุญหลวงประจำปี
ซึ่งแต่ละวัดแต่ละชุมชนต่างก็จัดกัน หลังจบงานที่วัดโพนชัย
วัดต่อมาที่จัดงานก็คือวัดศรีภูมิ ซึ่งบรรยากาศจะดูอบอุ่นเป็นกันเอง
ไม่อึกกระทึกคึกคักเหมือนงานแรกค่ะ
เพราะคนส่วนใหญ่ที่มาร่วมงาน
เป็นชาวบ้านในตำบลนาหอรอบรอบวัดเป็นหลักการละเล่นผีตาโขน
จึงมีขนาดย่อมลงมาอย่างที่เห็นค่ะ
แต่นี่แหละค่ะคือภาพบรรยากาศของงานเทศกาลผีตาโขนในอดีต
กระแสการท่องเที่ยวจะเข้ามานั่นเองค่ะ
วันนี้ใบตองพาทุกคนมาเห็นภาพของเทศกาลผีตาโขนที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
เบื้องหน้าที่ยิ่งใหญ่อลังการ
และเบื้องหลังของตำนานความเชื่อที่เป็นจุดกำเนิดของชาวด่านซ้าย
รวมไปถึงภาพงานบุญประเพณีในอดีตที่สะท้อนผ่านงานบุญที่วัดศรีภูมิ

อำเภอแห่งนี้เต็มไปด้วยตำนานความเชื่อความศรัทธาที่หลอมรวมกันเข้ากับวิถีชีวิตของชาวบ้านอย่างแนบแน่นจริงๆค่ะ
และนี่คือเสน่ห์และอัตลักษณ์ที่ทำให้เมืองแห่งนี้น่าค้นหา น่ามาสัมผัส
เพราะความแตกต่างไม่เหมือนใครอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
โอ้โหไทยแลนด์
โอ้โหแจกเลยร่วมสนุกกันง่ายๆได้ของรางวัลฟรี
ตอบคำถามว่า หน้ากากผีตาโขนรุ่นเก่าใช้
วัสดุอะไรในการทำจมูก พร้อมกับแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแบบ
Unseen มาคนละหนึ่งที่พร้อมเหตุผล ฟังกติกาให้ดี เข้า Facebook
รายการโอ้โหไทยแลนด์กดไลค์เพจกดแชร์คำถามแล้วตอบคำถาม
แสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ พร้อมติดแฮชแท็กรายการโอ้โหไทยแลนด์
และอย่าลืมตั้งค่าเป็นสาธารณะ ใครตอบถูกพร้อมแสดงความคิดเห็นโดนใจ
รับเสื้อยืดไปใส่เลยสองตัว พร้อมกระเป๋าผ้ารักโลกหนึ่งใบ
ทั้งหมดห้ารางวัลด้วยกัน ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้
ถึงวันศุกร์ที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ประกาศผลทาง เฟซบุ๊ก โอ้โหไทยแลนด์วันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง